คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยไม่ลงทุนอะไรเลย
แล้วแถมเห็นสิ่งที่ทิ้งเอาไว้อันนี้แค้นด้วยนะ
เพราะอะไรรู้ไหมเขามาก่อเหตุงัดตู้บริจาคที่วัด
มีดก็เอามีดที่วัดงัดตู้
เสร็จแล้วเขาเอาไม้กระถิ่นเขี่ยแบงค์ในตู้บริจาคออกครับ
แล้วเขาหยอดอะไรไว้ในตู้รู้ไหมหยอดกระดาษ
กระดาษเขียนคำไม่สุภาพ
ใช่ เห็นเป็นตัวอักษรสามตัวน่ะ
ขึ้นต้นด้วยคอควายนะคุณผู้ชม
แล้วพอเห็นมันยิ่งแค้นทำแบบนี้เอาไปหย่อนไว้ในตู้
ใช่แล้วก็เจ้าหน้าที่วัดบอกแสบจริง
ใช่ค่ะใครใครมาก่อเหตุแบบนี้
กล้องวงจรปิดจับภาพได้เนี่ยคุณผู้ชมดูสิ
ผู้ชายน่ะหัวฟูหน่อยอายุน่าจะสักประมาณยี่สิบห้าได้ค่ะคุณผู้ชม

เดินยังกับเลือกช้อปปิ้งเลือกของช้อปปิ้ง
คุณแล้วดูสิใส่ไฟฉายคาดหัวที่แรกนึกว่าจะไปส่องกบ
เปล่ามาส่องจะก่อเหตุเนี่ยด้อมมองที่ตู้บริจาคแบบนี้
นี่คือที่วัดโพธารามหรือว่าวัดหลวงพ่อผอมค่ะ

เขาก่อเหตุงัดตู้บริจาคเอาไปได้ห้าถึงหกตู้นะ
เงินในตู้เนี่ยรวมแล้วก็เป็นพันเหมือนกัน
เอาไฟส่องกบมามาดูแล้วก็ค่อยงัดค่อยแงะ

ที่วัดมีมีดอยู่ใช่ไหมเอามีดวัดนี่แหละมางัดค้างไว้ก่อน
แล้วก็เอาไม้กระถิ่นยาวเนี่ยมาเขี่ยแบงค์ออกมาค่อยเขี่ยค่อยเขี่ย
แล้วหลังจากนั้นก็เดินไปที่สาราเรือไม้ตะเคียนค่ะ
หยิบเงินที่ชาวบ้านมาทำบุญที่เขาเหน็บไว้ตามหุ่นแม่ตะเคียน
ขโมยออกมาด้วยค่ะคุณผู้ชมเหรียญแบงค์มันเอาไปหมดเลย
โอ้โหแต่กล้องวงจรปิดวัดนี้เห็นชัดเจนนะ
ก็เห็นทุกมุมค่ะแต่ไอ้ที่เจ็บช้ำน้ำใจมาก
คือการเขียนข้อความทิ้งไว้ที่ตู้บริจาคนี่แหละ

ตัวอักษรขึ้นต้นด้วยคอควายนี่แหละ
เนี่ย คุณ ดู ลงท้ายด้วยยอยักษ์เนี่ย นี่เรา เซ็นเซอร์นะ
เซ็นเซอร์คอควายออกไปนะเนี่ยทิ้งในตู้รับบริจาคคุณ
คนทุกคนเลยนะเวลาเห็นคือดูสิ
เอาตังค์ไปเนี่ยมันก็โมโหประมาณนึงแล้วนะ
แล้วมาทิ้งข้อความนี้เอาไว้อีกค่ะ
กรรมการวัดคุณโชติพลบอกว่า
โจรคนนี้คงจะเป็นรายเดียวกันกับที่มาขโมยเงินวัดสองรอบที่แล้วนั่นแหละ
เจ้าอาวาสท่านไม่อยากถือสาไม่อยากเอาความ
แต่รอบนี้มาแล้วมาทำแบบนี้นี่ต้องดำเนินคดีแล้วล่ะ
ใช่ฮะมีคำเยาะเย้ยเอาไว้ด้วยนะ
ใช่ค่ะแม้ว่าทางวัดเองเขาจะไขตู้นะ
แล้วเอาเงินออกมาแล้วส่วนหนึ่งก็ตาม
แต่ญาติโยมเขาก็มาทำบุญกันตลอดเวลาไง
จริงเงินพวกนี้ที่หยอดตู้หยอดตู้

ไอ้ข้อความที่เขียนเอาไว้เนี่ยยังไงอะ
เขาบอกว่าข้อความที่ทิ้งไว้เนี่ย
มันอาจจะโมโหเพราะมันมาผิดวันไง
ก่อนหน้าไขตู้ออกไปแล้วตังค์มันก็เลยเหลือน้อย
คงจะหงุดหงิดได้ตังค์ไปน้อยก็เลยโมโห
เขียนเอาไว้เลยคอควายแบบนี้ค่ะ ครับ
เฮ้ยคิดวิเคราะห์แยกแยะเนอะ
คิดวิเคราะห์แยกแยะครับ ประมาณนั้น

ก็หลักพันครับหลักพันเพราะว่า
เฉพาะด้านด้านนี้น่าจะหลายร้อยอยู่
แล้วรวมกับที่ตู้บริจาคด้วย
แต่เห็นว่าเพิ่งไข่ไปด้วยก็เลยยังไม่เสียหายเยอะมาก
เราเพิ่งเราเพิ่งเก็บเก็บปัจจัยไปเมื่อตอนประมาณห้าโมงครึ่ง
ถ้าไม่ได้เก็บน่าจะเกือบหลักหมื่นหรือหลักหมื่นครับ
มันน้อยหรือไงอันนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
เกือบหลักหมื่นมันก็เยอะอยู่นะคุณผู้ชม
นี่ต้องให้ตำรวจที่สังคบุรีเนี่ยเร่งตามตัวมาดำเนินคดีแหละ
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นทุกมุมเลย
ชัดเจนฮะที่โชติพลบอกว่าแสบ
จริงคราวนี้ต้องเอาความแล้วคือต้องแจ้งความแล้วนะครับ